เสียงอย่างน้อกุกกุกกักกักตอนช่วงเช้าๆนี่
ทำให้ตื่นเลยเนี่ยโอ้จะต้องมาดูเลย
อะไรมากับฝนอีกเนาะนี่เนาะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมฝนที่มาไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย
บางทีจะมีอะไรมากับฝนด้วยนะ
เห็นได้ยินเสียงกุ๊กกักจนต้องตื่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแต่ดูเรื่องของฝนกันก่อนนะคะ
เอ๊ะแต่ปกติเขาบอกว่าฝนจะทิ้งช่วง
ตอนนี้ฝนไม่ทิ้งช่วงเลยนะรักเรามากเลยนะคะ
จะอยู่กับเรายาวตั้งแต่สัปดาห์นี้
เอาเบื้องต้นก่อนนะไปจนถึงสุดสัปดาห์หน้าเลย
เพราะฉะนั้นแล้วหลายพื้นที่ที่ฝนตกสะสม
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มมรสุมประจำฤดูกำลังแรงเลย
ปกคลุมทั่วไทยเลยหอบเอาความชื้นมาเป็นฝนนั่นแหละ
คุณผู้ชมช่วงเช้าแบบนี้ตีห้าห้าสิบสองนาทีค่ะ
ฝนเกิดขึ้นแล้วเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆ
ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานฝั่งตะวันออก
แถวบ้านดิฉันอุบลราชธานีอำนาจเจริญ

กาญจนบุรีและลากยาวไปจนถึงภาคใต้ตอนบนนะคะ
ประจวบคีรีขันเพชรชบุรีเช้านี้มีฝน
อีกหนึ่งจังหวัดนราธิวาส
หลังจากนั้นเขาหายไปไหมไม่หายค่ะ

วันนี้ช่วงสายมาแล้วค่ะประมาณสิบเอ็ดโมง
ฝั่งตะวันตกทั้งหมดเลยนะคะ
ตากกาญจนบุรีราชบุรีภาคกลางกรุงเทพมหานคร

โอ้โหมาแน่นมาเต็มนะคะ

หลังจากนั้นช่วงบ่ายกระจายใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมค่ะ
และตกลากยาวไปจนถึงช่วงค่ำเลยนะคะ
ย้ำแบบนี้นะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
และภาคใต้ยกเว้นภาคอีสานที่วันนี้ฝนลดลง
ส่วนคลื่นค่ะในทะเลอันดามันเป็นจุดที่มีฝนคลื่นยังสูงอยู่เลยนะคะ
สูงได้มากกว่าสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
พังงาระนองภูเก็ตจุดท่องเที่ยวทั้งนั้นโว้ย

แสดงว่าคลื่นสูงไม่เหมาะกับการทำกิจกรรมทางน้ำ

พอมีฝนตกลงมาอุณหภูมิก็ดีขึ้นนะคะเนี่ย
เหมือนดาวเนี่ยนอนแล้วไม่ค่อยอยากจะตื่นเท่าไหร่เลยนะคะ